นี่คือคนในบ้านนะคะที่เห็นอยู่นั่น
คือนายธเนธก็บาดเจ็บเหมือนกันนะคนนี้นะคะ
อันนี้คือนายสุวิทย์เนี่ยถูกแก๊งเงินกู้
นอกระบบยิงไปห้านัดก็พาร่างที่บาดเจ็บ
ไปขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านบอกช่วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อยนะคะ
แล้วเมื่อกี้ในคลิปเราจะเห็นนายธเนธนะคะถูกยิงเข้าที่หน้าท้องอีกหนึ่งนัดเหมือนกัน
นี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะตอนสองทุ่มที่หมู่บ้านบวมหกที่ตำบลหนองบัวภูเรือจังหวัดเลยค่ะ
ทราบชื่อว่าคือนายทัศ ทัศนชัยนะคะซึ่งบาดเจ็บด้วยนะคะถูกมีดฟันที่ข้อมือและอีกคนคือนายอัธพล
คนนี้ถูกจับกลุ่มพร้อมกับปืนสั้นไทยประดิษฐ์ที่เอาไปทิ้งไว้พงหญ้าของโรงพยาบาลภูเรือคือบาดเจ็บก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยเหมือนกัน
เขาคาดกันว่าน่าจะมาจากภรรยาของนายสุวิทย์เนี่ยไปกู้เงินนอกระบบมาหมื่นนึงแล้วก็ต้องจ่ายรายวันวันละสองร้อย
ที่ผ่านมาก็จ่ายตลอด แต่ทุกครั้งก่อนเก็บเงินเนี่ยเจ้าหนี้ก็จะโทรมาบอกก่อน เมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหนี้ก็ติดต่อภรรยานายสุวิทย์แต่ติดต่อไม่ได้ อาจจะเป็นตรงเนี้ยที่ไม่พอใจ ก็เลยตามมาทวงที่บ้าน ทีนี้พอมาถึงบ้านเนี่ยก็เจอนายสุวิทย์กับนายธเนศนั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วมีปากเสียงกัน แล้วก็เลยเป็นอย่าง ฮะ อืม

แล้วมันก็ส่งไลน์มาด่าแฟนผม
พวกมึงรู้ว่าเขาเป็นใครแล้วอย่างนี้

ผมก็วิ่งเข้าไปฟันมันอย่างเดียวเลยครับ

แต่ก็พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวค่ะ